รู้จัก ซากพญานาคไหมคะ?

มีผู้ชายคนนึงที่ภูเก็ต
เขาบอกว่าเขาคือผู้ครอบครองซากพญานาค
เขาอยากจะให้ไปพิสูจน์ด้วยซ้ำ
ว่าใช่ซากพญานาคจริงหรือไม่

ขอดูหน่อยซิที่บอกว่าซากพญานาคเนี่ย

คือผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขานิมิตเห็น
ว่ามีพญานาคมาเข้าฝันเขา

พอตื่นมาไปดูหน้าบ้านมีพญานาคมาหน้าบ้าน
ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะพญานาคเหมือนกับมีหาง
พอแบบนึกแบบนี้คิดว่าเอ๊ะทำไมถึงมีหาง
ห่างพญานาคหายวูบไปกับตาเลย

คือนายกิติศักดิ์มากีอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้าทับแปดห้า
ที่เทศบาลนครภูเก็ตนะคะ

นี่คือองค์จริงที่ห้อยติดคอเอาไว้อ่า

ที่เห็นใหญ่เมื่อสักครู่เป็นรูปใช่ไหม
ที่เห็นใหญ่คือภาพถ่ายพญานาค
ถ่ายให้ดูใหญ่ใหญ่หน่อย แต่จริงเนี่ยคือห้อย คออยู่ใช่ค่ะ ซากคืออันนี้นะคะ

ทีมข่าวของเราก็บอกขออนุญาตดูใกล้ได้ไหมขอถ่ายใกล้ได้ไหม
คุณผู้ชมลองดูนะคะ คล้ายไหมคะคล้ายพญานาคหรือเปล่า มันก็
มันก็ดูคล้ายนั่นแหละแต่คำถามคือมันไม่ใช่คล้ายไม่คล้ายมันคือใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหม
คนที่ครอบครองเขาบอกว่าอยู่กับเขามาห้าปีแล้วนะ เขานิมิต อ่า
คือเหมือนกับฝันเห็นคืนวันฝนตกปรากฏว่าพญานาคมาหน้าบ้านเลยจริง
ก็เลยเชื่อว่าใช่ตอนแรกมีหาง เหมือนกับว่าพญานาคคงรู้ว่าเขาลังเลว่าเชื่อหรือไม่เชื่อดี
นึกในใจว่าเอ๊ะทำไมถึงมีหางแบบนี้พอนึกแบบนี้ปุ๊บหางหายปั๊บเลย
หายวับไปกับตาเขาเลยนะ เขาก็เลยเก็บเอาไว้ค่ะห้าปีแล้ว อ่า
ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าคือกลัวว่าหลังจากหมดรุ่นเขาแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ได้บอกคนรุ่นหลัง
กลัวว่าคนรุ่นหลังจะไม่รู้จะไม่มีใครรับรู้แล้วมันจะเสียดายไง
ถ้าอยู่ดีคือเขาจากไปหรืออะไรแล้วไม่มีคนรับรู้ว่านี่คือซากพญานาค
เลยตัดสินใจเปิดเผยว่าเขาครอบครองซากพญานาคมาห้าปีแล้วค่ะ ครับ
ก่อนคืนที่ท่านจะมาเนี่ยท่านก็ได้มาบอกผมนะครับในนิมิตในฝันว่าท่านเนี่ยจะมาขออยู่ด้วย
จนมาหยุดมาเจอสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับพญานาคนะครับ
ก็คือเหมือนงูมีหงอนแต่ว่า ตอนนั้นผมเองก็ยังลังเลยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ผมเจออยู่เนี่ยใช่พญานาคไหม
ท่านเนี่ยอาจจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ตอนแรกลักษณะของท่านจะมีหางครบถ้วนนะครับ
ทำไปทำมาเนี่ยหางของท่านเนี่ยเกิดขาดหางที่ขาดนะครับได้สลายหายไปเหมือนสลายแบบจางหายไปต่อหน้าต่อตา ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุมหัศจรรย์ให้ผมได้พบเจอตั้งแต่ครั้งแรก ผมก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ในมือผมเนี่ยต้องเป็นพญานาคแน่ๆเลย
ก็เป็นความเชื่อส่วน บุคคลนะคะ คุณกิติศักดิ์ที่เขาครอบครองเนี่ยเขาบอกว่าคือชีวิตเขาลำบากนะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งคือมีความจำเป็นมากเลยอะต้องใช้เงินห้าแสนบาทครับอืม
เงินเยอะนะ ภายในสัปดาห์นี้จุดธูปขอองค์พญานาค หาเงินได้อะภายในสัปดาห์นะคะห้าแสนบาทค่ะ
เขาก็เลยบอกแบบนี้บอกว่าเขาก็ไม่ได้อะไรหรอกนะก็แค่อยากจะให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ว่าเขาครอบครองเอาไว้อยู่
ทีนี้ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะตรวจสอบเขายินดีนะใครจะมาตรวจสอบก็ได้ยินดีให้มาตรวจสอบเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าใช่ซากพญานาคจริงหรือเปล่า
ปกติจะเจอแถวร่องรอยแถวแม่น้ำโขง จะเห็นแค่เป็นรอยๆอะไรแบบนี้ค่ะ อืม อันนี้ทะเลเลยนะเมือง ทะเลเลยภูเก็ตเลยนะฮะ